หน้านี้ไฮโซเอยธัญวัลหวานใจของหนุ่มป้อง
เขาออกมายอมรับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาดูใจกับหนุ่มป้องนวัดจริง

ป้องก็บอกว่าเออก็เป็นไปตามที่ไฮโซเอยธัญวัลเขาให้สัมภาษณ์ไว้นั่นแหละนะคะ
ว่าเป็นคนพิเศษเพราะตอนนี้ความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างที่ฝ่ายหญิงได้บอกเอาไว้
แต่ขอวอนสื่อว่าไม่อยากให้พูดถึงเรื่องนี้มาก
จากเจ้าตัวเกรงใจผู้ใหญ่ของสาวคนสนิทนั่นเองค่ะ
อย่างที่ผมพูดครับก็คือเหมือนคุยกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ศึกษากันไปเรื่อยถ้าอนาคตเป็นไงเดี๋ยวว่ากัน

คือเหมือนกับผมเคยบอกแล้วผมจะไม่อยากพูดถึงน้องเขาเยอะ

แล้วคุณแม่ก็แบบบ้างอาจจะไม่ปลื้มก็ได้
ว่าที่ผมบอกก็คือเท่านี้คือดังควินอยู่นะฮะ
เกรงใจเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้เป็นนักแสดง
ไม่ได้เป็นดาราที่ต้องแบบโดนเอาชื่อเอานามสกุลมาขึ้น

อย่างอดีตเคยมีประสบการณ์หวือหวารักเร็ว
คบเร็วเลิกเร็วแต่งงานเลยเหรอ?
ก็ ไปไปปะล่ะ
ไปปะล่ะ ครับถ้าแต่งเดี๋ยวจะเชิญ

แต่ไม่ฟ้าแลบเนอะถ้าเกิดแต่งจริง

ดิฉันก็ลุ้นลุ้นเวลาพี่ป้องให้สัมภาษณ์

กลัวดอกพิกุลจะร่วงแล้วร่วงอีกนะคะ

ที่ตอนนี้เนี่ยมีหนุ่มคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจแล้วนะคะ
น้องแก้วเขาก็ยังไงอะ

ก็ถ้ามีก็ต้องตอบแบบ
ยังไงมันมีทางเลือกก็บอกยินดีด้วย
ก็หวังดีเสมอไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า
ไม่ต้องไปแช่งไปหวังร้ายต่อกัน
เพราะเราก็ทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันที่ดี